เฮ้ยถ้าอย่างนั้นขายผู้หญิงมาขายแล้วขายได้ดีใช่ป่ะ

กูว่า เออ ชวนเจ๊มาขายสักวันหนึ่งเผื่อจะ ขายดี
ขายนิดนึง ถ้าให้เจ๊โชว์ขายก็ได้ก็สิ่งที่เจ๊เคยขายกันแล้วกัน
จัดไปเจ๊ อ่า อ่า อ่า ขายอ้อย อ้อยไหมอ้อยเงี้ย เจ๊ขายอะไรอะ เฮ้ย

ว่านะ ใช่ ใช่ ไม่งั้นจะเงียบ
เหงาอย่างนี้ตลอดเลยลูกค้าไม่เข้าเลยอะ ถูกต้อง

ได้นะคะ โอ้ว้าว ทุกคนดูร้านนี้สิคะ โอ้โหหรูหราจัดร้านได้

มากเลยนะคะ สินค้าดีๆ มีคุณภาพนี่ค่ะทุกคน ทุกคน คะ ตามเมย์มาทาง พี่ เตี้ย

เก้าอี้ตัวนี้ดีไซน์เก๋ นั่งสบายจะจิบชาสไตล์ผู้ดีอังกฤษ
หรือจะนั่งดัดจริตดูทีวีอยู่ที่บ้านก็ดีๆนี่คะ อุ้ยพูดแล้วน่านั่ง
อ๋อนั่งเก้าอี้ นั่งตักน้องเนี่ย โอ้ยพี่พูดทำเป็นเล่นนะคะ
คุณพี่หนูยังไม่ได้ทันเปิดการขายเลยนะคะคุณพี่ เอ้ยน้อง
ว่าแต่ว่า ขายเท่าไหร่อะ ขายไม่แพงค่ะคุณพี่พันห้าค่ะแฮ่ เฮ้ย
นี่มีแห่ชอบตรงมีแห่ เออ หนูเคยขายของแล้วเหรอ ค่ะคุณพี่ค่ะ
แล้วเป็นไงบ้าง หลังจากไปขายมา เขาไม่จ้างอะค่ะคุณพี่
เขาบอกหนูสตอไม่พอเขาอยากได้คนที่สตอมากกว่านี้ค่ะ
คนที่ขายของเก่งๆนะคะ เขาสตอกันทั้งนั้นแหละค่ะคุณพี่ขา
มันก็ต้องเติมความสตอเข้าไปอีกนิดนึง ยังไงอะคะ
ไม่ยากไม่ยากนี่เลยนี่เลยหนูมาแล้ว ใครเอาไปอีกแล้ววะ
ไอ้นี่เผลอไม่ได้ นี่
ถ้าอยากจะให้สตอมากกว่านี้พี่ขอแนะนำความสตอครับ

คุกกี้ สอดไส้ครีมสตรอเบอรี่

ป๊อกเด้ง ป๊อกกี้ ของพี่ป๊อกกี้ครับผม
นี่สตรอเบอรี่น้องเอานี่ไปกินเลย
ถูกแล้วก็ไปเพิ่มความสตอได้เลยจ้ะ เฮ้ย

อันนี้ถูก อันนี้ถูกสุด ของฉันถูกกว่าเพราะมีไม่เยอะ เฮ้ยของของผมถูกกว่า

อันนี้ถูกกว่า นี่รส รสสตรอเบอรี่ด้วยถูกกว่าผมถูกกว่า อันนี้ถูกสุด
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ อันไหนถูกที่สุดล่ะคะพี่ขา
แล้วตกลงขนมกลิ่นสตรอเบอรี่สามแบบนี้แบบไหนนะ
เอาดิแบบไหน ไม่ใช่ขนมสตรอเบอรี่สามแบบนี้ แบบไหน

เอาเป็นว่าขนมสามอย่างเนี่ยแบบไหนราคาถูกที่สุด ปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บ
เอาล่ะนี่คือคำถามข้อแรกของคุณนะคะ

อันนี้คือคุกกี้ ไส้ครีม
สตรอเบอรี่ถูกที่สุด

คุริโกะป๊อกกี้ครับผมรสสตรอเบอรี่ฮะ

อันนี้ถูกสุด อันนี้ถูกกว่า ของผมถูกกว่า โอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยถูกกว่าที่สุด

สามคนเข้าไปเล่นป๊อกเด้งข้างในก่อนเลยค่ะ

สังเกตให้ดีค่ะว่าของทั้งสามชิ้นนี้

คุณคะถ้าคุณสับสนหรืออยากได้คำปรึกษา

นี่น่าจะดูถูกที่สุด ไหน
โกป๊อกกี้ ใช่ครับ อันนี้ผมว่ามันเยอะแล้วก็ชิ้นมันหนา
ชิ้นมันหนา ใช่ไหม ใช้วัตถุดิบเยอะกว่า อันนี้เป็น คุกกี้สอดไส้ครีมและสตรอเบอรี่ นะสอดไส้ครีมอะไรที่สอดไส้สอดไส้เป็นไงฮะ เนี่ยเนี่ย โอ้โหมันมีสามอย่างนะสอดไส้ ครีม ใช่ มันเยอะไงโอ้โหไม่ต้องห่วงแพงเท่านั้นนะบางทียังไม่ทันสอดก็แพงเหมือนกันนะ

ใช่ ครับวันนี้น่าจะแพ้ ใช่ไหมใช่ไหม

นี่แหละครับอันนี้น่าจะถูกที่สุดแล้ว
เพราะมันหากินง่ายด้วยใช่ไหมใช่
บางทีในโรงเรียนยังมีขายเลย อ่า ใช่

สนุกด้วยป๊อกป๊อกป๊อกเก็บไว้ได้

อันนี้เป็นคุกกี้ ค่ะ ลูกอมนี่ใช้ได้นานหน่อย

คุณชายทัศน์นี่คือข้อแรกของคุณค่ะ
มูลค่า สองพัน บาท คุณจะหยุดและกลับบ้านเลยก็ได้ค่ะ

มาขนาดนี้ก็ต้องตอบก่อนนะสักข้อก็ยังดี

ข้อแรกขอเชื่อผู้ช่วยก่อนดีกว่า อะครับ
คุณผู้ช่วยจะชี้นำไปทางไหนคะ

คุณจะตอบว่าสินค้าตัวไหนราคาถูกที่สุดคะคุณชัยทัศน์

เนี่ยถ้าสอดไส้ครีมคุกกี้นี่มาดูราคากัน
นี่คือสินค้าที่คุณชายทัศน์ไม่ได้เลือก

เก้า บาทเดียว
ต้องมายันกันที่นี่ฮะลูกอมรสสตรอเบอรี่

แพงกว่า ยี่สิบบาท

สิบแปด สิบเก้า ยี่

ข้อแรกครับ
คุณคะคุณต้องขอบคุณคุณผู้ช่วยนะ

องพัน บาท ขอบคุณครับ

ข้อต่อไปค่ะมูลค่าของตัวเงิน

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

เฮ้ อะไร เฮ้ยผมผู้ช่วย นั่นแหละผู้ช่วย

ด้วยไป อ๋อ
วัดดีเออใจร้าย

นี่คืออุ้ยน่าทานจังเลยพี่บอล

เจ๊ ฮะ ใช่ โอ้ อะไรบุญดำเนิน ชื่อของเขาเหรอครับ เออใช่

ผมจะแช่งคุณตาเล อ่ายอมก็ได้ยอมก็ได้

บอกเลยงานนี้ผู้ช่วยตีของเราถนัด
แต่เรื่องของหวานอย่างโจทย์ข้อที่สองแบบนี้
ผู้ช่วยของเราจะให้คำปรึกษา
ช่วยคุณชายทัศน์ได้หรือไม่
ช่วงหน้ามาชมกันต่อครับ